ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปฟังพระครูสิริศีลสังวรหรือว่าครูบาน้อยเตชะปัญโยนะคะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลครูบาชื่อดังแห่งล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วยพรปีใหม่ให้ประชาชนล่วงหน้าเลยนะคะสาธุค่ะ
ในโอกาสปีใหม่ที่ถึงนี้ ขอให้ญาติโยมจงเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดการงานเงินทองเข้าของมาสำเร็จผล
พันสิบผลการค้าการขายพันสำเร็จผล
การธุรกิจที่ดีๆไหลมาเทมาตำแหน่งที่ดีๆไหลมาเทมา
อายุวัตโกจงมียุมั่นขวัญยืนยาว
ธนวัตโก มีเข้าของมากทุกสิ่งโอฬารสิริวัตโกมีสิริแปดประ
พระวัตโกมีกำลังอุดมทั้งภายในและภายนอกวรรณวัตโกผิวพรรณวรรณะอันงามผ่องใส
สุขวัตโกมีความสุขกายสบายใจสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโหตุสัพพตา
บ่ทุกขลชาติโลกวาวินัสจะดมกรรมกว่ายังตนยังตัว มีความสมภารแก่นกาลาย
มากนางจงได้เป็นเจ้าพญาจักรวรรดิราชอุลานได้มีแก้วแหวนเงินทอง
ทรัพย์ของไหลมาเทมา จงโชคดีโชคดี ตลอดปีพุทธศักราช สองพัน
ห้าร้อยหกสิบที่ถึงนี้ทั่วถึงถึงทั่วยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย
สาธุนะครับ เวลาพระท่านให้พรเราก็สาธุรับไว้นะครับ
โอ้โหเป็นคำอวยพรดีดีจังเลยได้ฟังคำอวยพรในตอนเช้าแบบนี้
ฟังแล้วได้พร้อมสับพร้อมมูลครบทุกอย่าง
ในช่วงเทศกาลปีใหม่และตลอดไป นะครับสุขภาพทั้งกายและใจดีนะครับ
เงินทองไหลมาเทมาทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะครับที่พระครูท่านอวยพรให้เรา
คุณผู้ชมสามารถนี่เราก็ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่